พิธีกรรมความเชื่อของชาวเหนือล้านนากันหน่อย
เรียกกันว่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับผีปู่ย่า

แล้วก็เตรียมประกอบพิธีอย่างแข็งขัน
เริ่มต้นยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกัน
นี่คือพิธีพิธีไหว้ผีปู่ย่าหรือเลี้ยงผีปู่ย่านะคะ
เป็นประเพณีโบราณทางล้านนาที่จัดขึ้นที่จังหวัดลำปาง
ในพิธีนี้เขาจะมีการทรงผีบรรพบุรุษค่ะ
สำหรับทำพิธีทรงลูกหลานก็จะทำชุดพื้นเมืองมาให้ร่างทรงใส่
ระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีการบันเลงดนตรีมาประกอบด้วย
พอบันเลงไปจังหวะนั้นแหละค่ะผีบรรพบุรุษจะเข้ามาแฝงร่าง
พอแฝงร่างเรียบร้อยท่านตื่นขึ้นมา คุยค่ะ
พูดคุยกับลูกหลานนะคะหลังจากที่คุยกันแล้วเนี่ย
ท่านท่านร่างทรงนี่นะจะใช้ดาบที่ติดปลายด้วยเทียนที่จุดไฟแล้วเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพไปเรื่อยเนาะ
จะใช้สิ่งนั้นเนี่ยให้ร่างทรงถือไปส่องข้าวในขันโตกอ๋อ
เขาเชื่อกันว่าอย่างนี้ผีจะบริโภคทางกลิ่นอายปลายทูบหรือปลายเทียน
เราถึงจะต้องมีการแบบจุดทูปเวลาที่ต้องการสื่อสารกับวิญญาณต่างนี่นะคะ
ซึ่งพิธีกรรมนี้ค่ะจะจัดขึ้นช่วงเดือนเก้าเหลือ
หรือเขาเรียกว่าเดือนเจ็ดไทยเป็นเดือนเก้าเหนือเดือนเจ็ดไทยนะ
ถือเป็นการฉลองพิธีไหว้ครูหรือเลี้ยงผีบรรพบุรุษประจำปีนะคะ
แต่ว่าบ้านหลังนี้เขาจัดพิธีแบบนี้ทุกปี
ตามความเชื่อว่าทำแล้วจะเป็นสิริมงคลก็เหมือนกับว่าเราได้เลี้ยงดู
ผีบรรพบุรุษผีปู่ย่าที่เคยปกปักรักษาเนอะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่ทำสืบทอดต่อกันมาแล้วก็ไม่ได้หาดูได้กันทุกที่
แม้แต่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เหมือนกันด้วยซ้ำไปนะ
มีคนสนใจไหมคะคุณชิสาจะเล่าต่อให้ฟัง
จะอยากฟังต่อค่ะได้นะคะ
ชั่วโมงจากเรื่องเมื่อกี้ลงเป็นหกชั่วโมงแล้วค่ะคุณ
อยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะ อยู่กันไป